ใช่ใช่แล้วมองไปข้างนอกมองไปหน้าบ้านนะครับ
แล้วก็เหมือนกับแบบเขาอยากรู้ว่าแบบ

เขาก็เอาแป้งไปโรยตรงขั้นกระดาย
แต่สิ่งที่แปลกคือพอตื่นเช้ามา
เขาเปิดประตูบ้านไปแล้วเขาก็ไปดูตรงบันได

โรยแป้งไว้มันมีเป็นรอยครับพี่แจ๊ค
แต่สิ่งที่เขาเห็นเขาเห็นไปแค่สามจุดอย่างนี้

เหมือนคนเอานิ้วเท้าเขย่งเดินอะพี่แจ๊ค

พอตอนเที่ยงปุ๊บอยู่ครับพี่แจ๊ค
มันมีเสียงผู้หญิงกรี๊ดมาเลยลั่นหมู่บ้านเลย

ซึ่งบ้านหลังนั้นมันเป็นบ้านของ

ซึ่งอาศัยอยู่กับพี่ชายของเขา
แล้วก็มีหลานคนที่กรี๊ดคือหลานสาว

แล้วอยู่เขาก็พูดขึ้นมาคำนึงมึงฆ่ากูทำไมมึงฆ่ากูทำไม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพล

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่ม
อย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนสยองขวัญสั่นประสาท
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกัน
จะได้ไม่พลาดรายการดีอย่างสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
และวันนี้แขกรับเชิญของเราที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุ
พร้อมแล้วที่จะเจอกับคุณผู้ชมในค่ำคืนวันนี้ถ้าคุณผู้ชมพร้อมทุกคนพร้อมไปติดตามรับชม
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอน
ในสถานีผีดุนั่งอยู่ข้างผมตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นห้องคลอดเก่าบ้านพักหมายเลขเก้า
และวันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับคุณเกียรติครับ

ปกติเราคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์

วันนี้ยินดีมากยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีผีดุ
ครับยินดีเช่นกันแล้วก็ขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลย
เช่นกันครับแล้วก็อันนี้เป็นการคุยกันแบบเห็นหน้าครั้งแรก

ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผีสิ่งลี้ลับ

จากประสบการณ์จากเรื่องเล่าอะไรหลายอย่าง
ประสบการณ์ที่เจอด้วยครับแล้วก็เมื่อก่อนต้องบอกว่าผมไม่ค่อยคือผม

แต่ว่ามันก้ำกึ่งเพราะเราไม่รู้เราไม่เห็นใช้คำว่าไม่เห็น

จนมาวันหนึ่งเนี่ยพอดีผมคบกับแฟน
แล้วแฟนผมเขาถ้าง่ายคือเขามีเซนส์นั่นแหละ
ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะพูดเลยว่าตอนแรกไม่เชื่อ
เดินไปแล้วก็เห็นผีอยู่ข้างหน้าอย่างนี้

มันมีจุดเปลี่ยนหลาย ๆ จุดครับ

เอาแบบสักเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เชื่อว่าเขาเห็นผี
ต้องบอกว่าผมกับแฟนเนี่ยมีโอกาส

ซึ่งต้องพูดว่าคนที่เป็นเจ้าของทัวร์ที่พาไป
ค่อนข้างจะเขาเป็นคนมีเซนต์เลย

มีคนรู้จักในสังคมค่อนข้างเยอะ

เสร็จแล้วก็เลยไปเที่ยวกับเขาไปทำบุญกับเขา

ก็มีคุยกันสันทนาทางนี้แหละครับ

เขาเรียกว่าคืนแบบนั่งคุยเรื่องผีกันอะ

เขาบอกว่าคุณมิ้นท์ก็เหมือนเขาแหละ

ไทม์ไลน์ต่างมันค่อยชัดเจนว่าเออ

เขาสื่อสารได้อะไรอย่างนี้
มันก็เลยแบบค่อยเพิ่มความเชื่อขึ้นมาแล้ว
ยิ่งพอผ่านมานานเข้า
มันมีหลายเหตุการณ์เข้ามาเช่น

สมมุติว่าเหตุการณ์ง่ายเลย

บ้านพี่รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม

คือมันตรงกันจนมันเกินไป
จนมันเลยเปลี่ยนจากคำว่าไม่เชื่อ

แต่เขาไม่ได้เปิดตำหนักร่างทรง
ขอพูดเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์แฟนผมไม่ใช่ร่างทรง

ผมทำผมทำงานตัวเองส่วนตัว

เพียงแต่ว่ามันมีเซนส์
มีบางสิ่งที่คอยดูแลเขา
หรือจะเรียกง่ายก็คือครูบาอาจารย์เขานั่นแหละ
ที่คอยเป็นไกด์ไลน์ชีวิตให้เขา

เพียงแต่ถ้ากรณีที่
มีคนเขาเข้ามาสอบถาม

ผมก็เคยถามว่าทำไมช่วยไม่ได้ในบางเคส

อันนี้คือเป็นสิ่งที่

เราต้องทำดีนะปัจจุบัน

แต่ถ้ากรรมคุณมันใหญ่เกินกว่า

นั่นคือเป็นการเกริ่นกันแค่ช่วงแรก

ขออนุญาตไม่ระบุลงดีเทลก็แล้วกันว่า

ที่ที่เราใช้ถ่ายทำกันหลายครั้งแล้วนะครับ

เรื่องที่จะมาเล่าให้พวกเรา

ของครอบครัวแฟนผมทั้งบ้านเลย
ก็ถ้าเกิดเริ่มเลยเนี่ยก็คือ

แล้วก็มาทำงานอยู่ในกรุงเทพ
แล้วก็มีแฟนผมนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยทุกปีอะครับมันก็เป็นเหมือนธรรมเนียมว่า
พอทุกปิดเทอมทุกเทศกาล
ก็จะกลับไปเยี่ยมที่บ้านที่ภาคใต้
ก็ไปทุกปีจนย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
ตอนนั้นแฟนผมก็อายุประมาณสิบขวบ

เวลาเขากลับไปเที่ยวที่บ้านเขาเนี่ย

เพราะว่าที่บ้านเขาก็จะมีเนาะ
คือเหมือนกับว่าบ้านแม่แฟนผมอะ

เข้ามาสวัสดีเข้ามาทักทาย
รวมถึงระแวกเพื่อนบ้าน

ก็มีประมาณสิบยี่สิบหลังคาเรือนอย่างนี้

วันนั้นครอบครัวแฟนผมเนี่ยเขาก็กลับไปที่บ้านเขา
เป็นบ้านของแม่ยายผมนะครับบ้านของคุณแม่

ก็จะเป็นทำพื้นจากไม้ตาล

สองฝั่งซ้ายขวามีตู้เสื้อผ้ามีอะไรพวกนี้

แล้วก็ต้องให้เกียรติทางเขาด้วย

นะครับเขาก็เข้ามาสวัสดีเข้ามาเยี่ยมคุณแม่ผม
ก็มาสวัสดีกันทักทายกัน

กลับมาแล้วเหรอมาเที่ยวบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกัน ซึ่งปกติเนี่ยน้าเอก
จะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงชื่อน้าสองนะครับเป็นเพื่อนสนิทกันเลย

แต่ปีนี้น้าเอกมาคนเดียว
ทางครอบครัวแฟนผมถามว่าเออทำไมปีนี้มาคนเดียวแล้ว
ไอ้สองมันหายไปไหนไม่มาทักทายไม่มาเยี่ยมกันเลยนะ
แม่ก็บอกว่าเออผมก็ไม่เห็นมันมาตั้งนานแล้ว
ไม่เห็นมาวันสองวันแล้วเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันมันหายไปไหน
ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านวันนั้นไป
พอมาเช้าอีกวันหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ
น้าเอกเนี่ยเขาก็มาหาแม่แฟนผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสักประมาณสักช่วงเก้าโมงสิบโมง
ก็มีคนเนี่ยขับมอไซค์มาที่หน้าบ้าน
มาตะโกนบอกน้าเอกว่าเฮ้ยพี่เอกรู้ข่าวยัง
ไอ้สองมันตายแล้วนะ
มีคนเห็นศพมันลอยขึ้นมาตรงตรงชายหาดเนี่ยตรงทะเล
เพราะว่าจังหวัดที่บ้านเขาอยู่เนี่ยติดอยู่กับทะเลด้วย

แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็จะมีแค่นางเอกกับคนที่นั่น
ตัวครอบครัวแฟนผมเขาไม่ได้ไปด้วย

ก็ตำรวจก็มากันเยอะแล้วก็มีชาวบ้านมาดูมาอะไรกัน
สรุปก็คือในสภาพที่เห็นศพอะครับ
ก็คือร่างกายบวมอืดแล้ว
แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยมีร่องรอยกระดูกทำร้าย
เพราะว่ามันจะมีรอยช้ำรอยแตกรอยอะไรอย่างนี้
ทีนี้เนี่ยทางน้าเอกเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ
เห็นเพื่อนอย่างนั้นเนี่ยแล้วเขาคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะว่าปกตินะเอ

เหมือนคิดในใจอะแล้วก็พูดมาเฮ้ย

ถ้าใครทำมึงอะมึงมาบอกกูได้เลยนะ

ก็น้าเอกก็กลับจากสถานที่ตรงนั้นมา
กลับมาที่บ้านก็มาเล่าให้กับครอบครัวแฟนฟัง

เสร็จปุ๊บพอตกเย็นนะครับ

ก็ทำสำหรับกับข้าวแล้วก็กินข้าวอยู่ชั้นบน
วันนั้นเลยที่หลังจากที่น้าเอ็กเขากลับมา
เขาก็แบบมานั่งคุยกันในวงอะครับว่าเออแบบเออแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะ
มันเป็นอะไรขึ้นมันไปเจออะไรมา

สักพักหนึ่งช่วงประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนะครับ
มันมีเสียงเหมือนมีคนปลาหินนะครับปลาเศษหิน
กระแทกมาที่ผนังผนังบ้านซึ่งเป็นบ้านไม้
ก็จะดังแก๊กอย่างเงี้ยแก๊กแก๊กแก๊ก
ซึ่งก็แบบไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรไงก็นั่ง

แต่พอสักพักนึงมันเริ่มมีเสียงหมาหอน
หมาหอนหมาเห่าอะไล่มาไล่มาไล่มา

หมารอบบ้านก็ยังเห่ายังเห่าอยู่
ตัวน้าเอกเนี่ยเขาก็นึกว่าสงสัยหลานเขามา

นึกว่าแบบหลานมาจะมากินข้าวมาอะไรอย่างนี้
เขาตะโกนถามไปเฮ้ยไอ้บอลเหรออืมอ่า
ถ้ามาก็มากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้
เขาก็ลุกขึ้นไปแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงชานบ้าน
มันจะมีชานบ้านเปิดประตูไปปุ๊บจะมีชานบ้านอยู่
ก่อนที่จะถึงบันไดอืมก็พอมองไปปุ๊บ
เขาก็เงียบอะครับตัวเองเขาก็เงียบ
สักพักหนึ่งจากที่นึกว่าเป็นหลานตัวเอง
เขาพูดขึ้นมานะเอาเฮ้ยไอ้สอง
มึงมาเหรออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคนในบ้านก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้

ทั้งพ่อแม่แฟนผมก็ตกใจกัน
นั่งกินข้าวก็แบบมองหน้ากันอะไรอย่างนี้
แล้วก็เหมือนกับแบบเขาอยากรู้ว่าแบบตัวน้าสองมาจริงหรือเปล่า
ความเชื่อเขาก็เอาแป้งไปโรยตรงขั้นกระดาย ไปโรยขั้นกระดายแล้วก็แบบเฮ้ยมึงมีอะไรก็มาบอกกูนะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็พูดแล้วก็ปิดบ้านนอนกัน
คืนนั้นก็เงียบไปครับไม่มีอะไร
แต่สิ่งที่แปลกคือพอตื่นเช้ามา

หรือเต็มที่ก็ต้องเป็นครึ่งเท้าอย่างนี้

เป็นเหมือนปลายเท้าแต่สามจุด
ใช่เหมือนคนเอานิ้วเท้าเขย่งเดินอะพี่แจ๊ค
ซึ่งถึงจะนิ้วเท้าถึงจะปลายเท้ายังไง

แต่นี่มันเป็นแบบนิ้วเท้าจิกอย่างนี้สาดจึ๊กจึ๊กจึ๊กขึ้นมา

ก็แบบเออสงสัยเขามาจริงอะไรอย่างนี้
นั่นก็คือเหตุการณ์ที่ที่แปลกแรกนะที่เห็นณจุดนั้น

เขาจะมามีการเดินเหมือนตัวลอย

เออแล้วเอาปลายเท้าแค่แตะ

ใช่ซึ่งมันเห็นเป็นอย่างนั้นจริงอะไรอย่างนี้

ใครทำตัวน้าเอกเองเขาก็ไปสืบอะครับ
คือแบบชาวบ้านนะครับยี่สิบปีก่อนอะ

ก็แบบไปสืบถามมาว่าเฮ้ยแบบมี

มันเคยไปมีเรื่องกับชาวบ้านหมู่บ้านอื่นไหมอะไรอย่างนี้

ไปวันแรกอีกวันหนึ่ง
ก็ยังถามอยู่สืบข่าวกันอยู่

พอตอนเที่ยงปุ๊บอยู่ครับพี่แจ๊ค
มันมีเสียงผู้หญิงอะ กรี๊ดมาเลยลั่นหมู่บ้านเลย ครับ กรี๊ดลั่นหมู่บ้านคนก็ตกใจกัน ก็กรูกันไปเลยไปบ้านนั้นไปทำไปดู ซึ่งบ้าน
หลังนั้นมันเป็นบ้านของน้าสองเนี่ยแหละครับซึ่งอาศัยอยู่กับพี่ชายของเขา
แล้วก็มีหลานมีหลานสาวหลานชาย

มึงฆ่ากูทำไมมึงฆ่ากูทำไม

คิดอยู่อย่างนี้เหมือนถ้าพูดง่ายคือเหมือนอาการผีเข้า
ซึ่งคนก็คาดเดาไปว่าเป็นวิญญาณของน้าสองอะ

จนแบบทางพ่อเขาอะก็ต้อง

ไปเชิญนิมนต์พระอะไรอย่างนี้
เพื่อมามาไล่เอาพูดตรงคือมาไล่ ครับ

ก็เริ่มเป็นแบบที่พูดถึงกันแล้วแบบ

ถึงขั้นมาเข้าหลานตัวเองอย่างนี้

ซึ่งตอนเที่ยงมีอาการนี้

ยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านพี่ชายเขา
เหมือนยืนร้องไห้ร้องไห้อยู่ตรงนั้นอะ

แต่มันเหมือนมาหวยออกที่บ้านแฟนผมนี่แหละ

เพราะว่าน้าเอกเขาก็นอนอยู่ที่นี่

ไล่มาถึงที่หน้าบ้านแฟนผม

ซึ่งช่วงแรกครอบครัวแฟนเขาก็กลัว
เขาก็แบบเขาก็แบบพยายามหลับพยายามนอนกัน

เสียงหลานสาวกรี๊ดขึ้นมาเหมือนเดิมเลย

บางทีก็ให้คนที่แบบเป็นเหมือนหมอผีอะครับ

ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเด็กเนอะสิบขวบ

แต่ความเป็นเด็กเขาก็อยากรู้อยากเห็น
ซึ่งพอผ่านไปสักวันสองวันเนี่ย

เขาอยากรู้ว่าเสียงร้องไห้มันเป็นเสียงใคร
ซึ่งบ้านโบราณข้างล่างที่มันเป็นไม้ไม้ตาล
มันจะมีตาไม้มีร่องไม้อยู่ครับ

เขาเห็นเป็นเงาดำ
เหมือนผู้ชายนั่งอยู่บนแค่

ใส่เสื้อลายสก๊อตแขนสั้น

นั่งแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ทั้งคืนเลย

มาใส่เสื้อสก๊อตแขนสั้น
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นอย่างนี้

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังสืบอยู่
ทีนี้เนี่ยพอสืบแบบธรรมดา

ไปชาวเลเนี่ยไปตกเรือไปออกเรือ
ขากลับมาเห็นว่ามีอะไรกองอยู่บนชายหาด

ตำรวจเขาก็เลยหารักฐานต่อไม่ได้เลย

เรื่องการตรวจสอบสมัยนั้นน่ะนะ

ทีนี้เนี่ยพอพึ่งทางธรรมดาไม่ได้

จะพอสื่อสารกับเพื่อนผมได้ไหม
ช่วยหน่อยเพราะว่ามันหาคนร้ายไม่ได้ ครับ
ก็ไปถามไปสำนักแรก

ทำได้อย่างเดียวเลยคือร้องไห้
ร้องไห้แล้วก็เอามือแบบปิดปากไงมันพูดไม่ได้

ก็เหมือนกันไปถึงเขาก็ทำได้แค่แบบ
เชิญเข้าร่างแล้วก็ร้องไห้แต่พูดอะไรไม่ได้
แล้วก็ดิ้นทุรนทุลายอย่างนั้น

แต่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย

เฮ้ยหมู่บ้านข้างอะมันมี

ก็ลองไปดูไหมเผื่อจะช่วยได้

ซึ่งก็คือชุดของผู้เสียชีวิต
แต่ต้องบอกว่าร่างทรงไม่เกี่ยวกับพุทธนะ
เป็นเป็นของคนไทยกับของอันนี้คือ
ของทางทางฝากฝั่ง

เป็นความเชื่อของเขาเพราะว่าเหมือนแบบคนมันจนทางอะ
มันคือที่พึ่งอย่างเดียวที่จะรู้ความจริง

ก็ด้วยความที่ว่าเขาก็ไปที่บ้านของพี่ชายเขาที่เขาเคยอยู่
ก็ไปหยิบเสื้อผ้ามาได้ครับไม่มีอะไรก็หยิบเสื้อผ้ามา แล้วก็ลองไปหาดู แต่ไปครั้งเนี้ย ก็สรุปว่าพอไปทำครั้งเนี้ยมันกลับดูเหมือนจะดีขึ้นมันได้
ผลเพราะว่าพอทำพิธีร่างทรงเขาก็ทำพิธีไป

ตอนแรกก็เหมือนถอดใจแล้วก็ได้แค่ร้องไห้อีกแล้ว

เนี่ยมันทำกู
มึงทำกูทำไมกูเจ็บ

เขาก็ถามว่าเฮ้ยสองใช่ไหม

ก็สรุปว่าคือคุยกันได้

ก็ถามเลยเกิดอะไรขึ้น

บอกบอกมาสิเดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วยได้จะช่วย

ตัวน้าสองเนี่ยเขาก็มีเพื่อนอีกคนนึง

วันนั้นเพื่อนคนนี้ชวนไปกินเหล้า
คือไปออกเลเสร็จแล้วก็ก่อนกำลังจะกลับบ้านเนี่ย

คุมมันก็แล้วก็เอามือเอาเชือกมัดอย่างนี้

เหมือนท่อนไม้ทุบมาที่หัวเขา

เขาก็บอกว่าเขาโดนไม้เนี่ยตีตี
โดนกระทืบโดนอะไรอย่างนี้

แต่ด้วยความที่ว่าเขาถุงกระสอบคุมอยู่

แต่สิ่งที่มันทำให้เขารู้ว่า

เสียงที่เขาได้ยินคือเสียงพี่ชายเขาเอง
คือพี่ชายเขาอะเหมือนมาจ้างเพื่อนอะ
ของเขาเองอะให้มาทำ

เหมือนจะเหมือนเป็นเรื่องมรดกอะไรอย่างนี้

เหมือนกับแบบมีจังหวะหนึ่งที่พี่เขาเปิดถุงขึ้นมา
ทำให้เห็นเลยว่าแบบเป็นพี่เขาจริงอะไรอย่างเงี้ย

แต่สิ่งที่แบบต้องบอกพี่แจ๊คว่ามัน

พอเขาทุบตีเนี่ยไม่ตาย

เขาบอกว่าเขาขาดใจตายตอนที่โดนคนมาบีบอันทะเขา

เขาก็ช็อกแบบช็อกตายตรงนั้นเลย

ซึ่งพอคุณเอกน้าเอกเขารู้

เออกูรู้แล้วนะเดี๋ยวกูจะหาทางช่วย

มันมีแค่คำบอกเล่าจากใคร
ก็ไม่รู้ที่อ้างว่าตัวเองโดนผี

เขาก็ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน

เขาไปดูร่างมานะมันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้

เคมันพอมีประเด็นเรื่องมรดกนะ
แล้วก็แบบได้ยินว่ามีเรื่องคนรักด้วย

ก็ตำรวจก็ไปที่บ้านของพี่ชายของน้าสอง

ผมได้ยินว่าคุณมีเรื่องมรดกนะ
คุณผิดใจกับน้องชายไหมอะไรอย่างนี้

ไม่มีอะไรผมก็ไม่ได้มีอะไรนี่
ก็แบ่งกันได้ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว

ด้วยความที่มันเป็นแค่ความเชื่อ

แต่ผ่านไปแค่วันสองวัน

แจ๊คจำเพื่อนของน้าสองที่เสียชีวิตได้ไหมครับ
ที่ว่าเป็นคนทำร้ายน้าสองเนี่ย

ไปกินเหล้าแล้วก็เป็นคนที่ทุบตี

ใช่ทุบตีทำร้ายแล้วก็เป็นคนที่ฆ่ากับมือ

บอกผมมามอบตัวครับ
แล้วก็เล่าเลยผมเป็นคนฆ่าเขาเอง
ตำรวจเอ้าแล้วอยู่คุณมาได้ไง

มันเริ่มจากอย่างนี้ผมทำอย่างนี้อย่างนี้

เพราะถ้าเกิดไม่มอบตัวก็ไม่มีใครจับได้อยู่แล้ว

เพราะว่าพอเขานอน

เนี่ยเขาจะได้ยินเสียงคนร้องไห้อยู่แถวอยู่ตรงบ้านเขาเหมือนกัน

เปลี่ยนมาเป็นเสียงเหมือนคนทุบบ้าน
ทุบบ้านทุบบ้านทุบบ้านมั่ง
ได้ยินเสียงคนเดินบนหลังคาบ้าง

แล้วเขาจำได้ว่าเพราะว่ามันเป็นเสียงร้องไห้
เขาเลยจำได้ว่าเนี่ยเป็นเสียงเพื่อนเขาเอง

แล้วเขาถามว่าแล้วใครทำบ้างทำคนเดียวเหรอ?

มีมีข้อมูลว่าพี่ชายเขาเป็นหนึ่งในผู้ทำ

แต่คนที่จ้างก็คือพี่ชายเขานั่นแหละ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันมีพยานหลักฐาน

แล้วก็มีด้วยอะไรที่หลายอย่างเนี่ย
เขาก็เลยไปถามกับพี่ชายเขาอีกทีหนึ่ง
ไปถามทีนึงก็ยังบอกว่าเอ้ยมันปฏิเสธ
ปฏิเสธอยู่ดีครับ ปฏิเสธอยู่ดีใครจะมายอมรับ คุกนะ
คุกครับคุกยังไงก็คุก
แต่ผ่านมาสองวัน

เขาก็บอกว่าคุณตำรวจครับ

เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเล่าไป
ทุกวันนะครับตอนเที่ยงลูกสาวเขาจะร้องอย่างนี้ตลอด
ร้องแล้วบางทีไม่ได้ร้องแค่แบบห้านาทีสิบนาทีครับ
ร้องเป็นร้องแบบตั้งแต่เที่ยงถึงสามโมงเย็นสี่โมงเย็นก็ร้องมาแล้ว
แล้วตอนกลางคืนเขาก็ได้ยินเสียงน้องชายเขาเอง
มาร้องไห้มาเวียนอยู่แถวบ้านเขาอะ

เพราะเขาบอกว่าเขาก็อยากได้ทรัพย์สินอยากได้สมบัติสมบัติอ่า

แต่แบบมันถึงจุดที่เขาไม่ไหวจริงเขาก็มามอบตัว
ทีนี้ตำรวจถามว่าแล้วสรุปประเด็นที่มันขัดใจกันมีอะไรบ้าง
ก็คือหนึ่งเนี่ยเรื่องมรดกมรดกเขาอยากได้
กับสองเนี่ยพี่ชายของน้าสองแต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีเมียแล้ว
แต่เขาก็ยังไปมีกิ๊กเป็นผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วมันเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับ

เขาถึงบอกว่าเนี่ยมึงมาแย่งทั้งมรดกกูคนรักกูมึงก็จะเอา
คืออันนี้เป็นแฟนละสองแต่ไปเป็นกิ๊กของพี่ชาย
ไม่ไม่เชิงเป็นแฟนน้าสองครับยังไม่ใช่แฟนน้าสอง
แต่เหมือนชอบคนคนเดียวกันกำลังแย่งกันจีบอยู่

ใช่คือกำลังแย่งกันจีบอยู่
แต่แบบเหมือนเขาก็ด้วยอารมณ์ของเขาที่อยากได้ทั้งมรดกด้วย
คนรักก็อยากได้ก็จะได้มาลงมือทำในเคสนี้
ก็พอได้ตัวมาปุ๊บก็สุดท้ายก็คือพี่ชายก็เข้าคุก ครับ
ส่วนคดีก็ปิดจบไปแต่พอดีผมฟังเรื่องมาใช่ไหมครับ

แต่ว่าพอดีเมื่อสามวันก่อนนี้เอง
ผมไปนั่งกินข้าวที่บ้านให้แฟนผม
สรุปว่าวิญญาณน้าสองยังไม่ไปไหนเลย
หลังจากที่จับคนทำ ยี่สิบปี
หลังจากที่จับคนบงการ

ไม่ไปไหนจนตอนจนตอนนี้คนจนตอนนี้พี่ชายเขาออกจากคุกแล้วนะครับ
ที่บอกว่าขออนุญาตใช้นามสมมุติเพราะเขาออกจากคุกมาแล้ว

เพราะว่าทุกวันนี้คนที่รับกรรมต่อ
ก็คือลูกชายของพี่เขา

ทุกวันนี้ตอนเที่ยงยังมาตะโกนบอกหน้าบ้านอยู่เลยว่า

ทุกวันนี้ยังมีอาการนี้อยู่เลย
มึงทำกูทำไมมึงฆ่ากูทำไม

ใครกูสอง

เพราะอย่างที่บอกว่าตอนแรกที่เหมือนกับตัวน้องชายเขาอะ

ไม่รู้ว่าตัวพี่ชายเขาทำพิธีอะไรกับตัวน้องเขาด้วยหรือเปล่าด้วย
กำลังจะสงสัยว่าหลังจากที่

เพราะว่าหนึ่งเขาพูดไม่ได้นะตอนแรก

แล้วก็ผมลืมเล่าไปนิดนึงพี่แจ๊คขอโทษครับ

คือเขาก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงแบบเจอศพได้

เพราะว่าพอเขาฆ่าเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่แจ๊ค
เขาถึงขั้นว่าเอาศพน้องเขาใส่กระสอบ
และขึ้นเรือออกทะเลไปสิบยี่สิบกิโล

แต่อยู่ศพมันก็ลอยขึ้นมา

เอาไปทิ้งเป็นสิบยี่สิบกิโลทะเลนี่แบบ
ความจริงมันลอยไปไหนก็ได้

เพราะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่แค่ใส่กระสอบแล้วโยนอะ

เขาหาพวกแบบหินพวกอะไรพวกนี้ถ่วง

แต่คือตัวน่าจะเป็นด้วยจิตเขาด้วยอะไรด้วย

แล้วก็มาเกยชายหาดจนมีคนไปเจอ
แล้วก็จนสืบสาวมาจนได้เป็น

ในเมื่อน้องชายของคนที่ทำ

โทษนะเหมือนคนเสียสติป่ะ

ที่เขาทำไว้กับตัวน้องชายเขาเอง

ครับเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ยคือเหมือนคนในหมู่บ้านอะ
เขาก็แบบไม่อยากยุ่งกับบ้านนี้

ตอนเที่ยงมันก็จะมีเสียงร้องโวยวายขึ้นมา

ผมได้ยินจากแม่ยายผมว่า

คือมันมีแค่ว่าแบบบางทีจะโวยวายนะโวยวายนาน

ครอบครัวว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ไม่เต็มใจหรือไม่อยากจะทำหรือ
มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ถูก

แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นจิตอาฆาต

บางทีบางวิญญาณที่ถึงจะให้บุญเท่าไหร่ก็ตาม

บางทีตัวตัวในความเป็นคนในมนุษย์สังคมมนุษย์อะ
มันมองว่าโอเคเขารับโทษแล้ว
แต่ในวงกรรมอะครับมันมัน

รอว่าเมื่อไหร่สักวันหนึ่ง

หรือบางทีมันอาจจะเป็นที่ว่ากรรมมันก็เดินอยู่แล้ว

การที่ทำให้ตัวพี่ชายเขาต้องทุกข์กับลูกเขา
เพราะว่าเขาทำกับน้อง
แล้วน้องก็มาลงที่ลูก

วัน ฟังแล้วก็โหดร้ายนะ

วิธีการแบบมันโหดร้ายครับโหดร้ายจริงผมผมฟังครั้งแรกผมก็แบบ
โทษนะบางทีเรานั่งแบบผิดจังหวะลงไป นั่งลงไป
ผิดจังหวะยังยังจุกเลยอะแต่เนี่ยคือโอ้โหทรมานเลย ทรมาน คือ ด้วยความเป็นผู้ชาย
โอ้โหใช่แต่ผู้หญิงจะไม่เข้าใจ เอออันนี้มันมัน

คือผมฟังครั้งแรกก็แบบเฮ้ยมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ซึ่งคือแบบถ้าเกิดเอาแบบเขาเรียกว่าไงอะ

เขาบอกว่าเขาก็แบบตรวจเช็คคือเขาเช็คร่างกายทั้งหมดไง
เวลาเขาชันสูตรเขาเช็คหมดแล้วว่ามีแผลตรงไหนบ้าง

ไม่ใช่ครับเขาบอกมันเหลวเลย
นั่นแหละตรงนั้นก็คือก็เป็นก็คือหมายถึงว่ามันมี
เหตุที่ทำให้โดนอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำให้มันอ้าย ใช่

อ้าวทั้งหมดเลยก็มันเป็นเรื่องของ
เวรกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำ
การกระทำของคนที่ก่อให้เกิดเวรกรรม
เพราะฉะนั้นฟังเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวสยองขวัญเรื่องผีแต่ละเรื่องเนี่ย
ในแต่ละเรื่องมันก็จะมีการสอดแทรกในเรื่องของ
บาปบุญคุณโทษเรื่องของเวรกรรม

ตอนทำเขาไอ้ตอนอยากได้เนี่ยเราก็
อยากได้หน้ามืดตามัวทำอะไรก็ได้
ในสิ่งที่ตัวเองจะได้มา
แม้กระทั่งการไปทำร้ายคนอื่นแม้กระทั่งการไปฆ่าคน
ผลสุดท้ายสิ่งที่เราได้มามันก็แค่แป๊บเดียว
แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะติดอยู่กับคนคนนั้นไปอีกนานเลยก็คือเวรกรรม
ที่ไม่รู้มันจะจบลงที่ตรงไหน
ไม่รู้จะต้องทนทุกข์ทรมานเห็นคนรอบตัวเนี่ย
ตัวเองอาจจะไม่ได้รับอะไรเยอะหรอกแต่คนรอบตัวมันจะทำให้เราเนี่ย
ทรมานมากขึ้น ใช่ครับจากเวรกรรม
เห็นลูกตัวเองเป็นอย่างนั้นทุกวันอย่างนี้มันก็ ทุกข์ใจนะ
จะให้ตัวเองมารับเองมันก็ไม่ได้ไง
เวรกรรมมันอาจจะมาในหลายรูปแบบ
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของศพไม่สงบ
เรื่องของคุณเกียรติวันนี้ขอบคุณคุณเกียรติมากนะครับ
มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นสยองขวัญสั่นประสาทแบบนี้
สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่อีเมลของรายการนะครับ
และเหมือนเดิมนะครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนสั่นประสาท
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
จะได้ไม่พลาดดีอย่างรายการสถานีผีดุของเรา

และยังอยู่ต่อไปเรื่อยคุณผู้ชมครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ

ขอบคุณคุณเกียรตินะครับ สวัสดีครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุ
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ